บ้านเราก็ทำงานไม่ได้เราก็ไม่รู้ลูกเราไปอยู่ตรงไหน พอเราเจอแล้วอะถึงไม่
จะเสียชีวิตเราก็ต้องรับเพราะว่าเราโลกไปอีกแบบหนึ่งคือเราไม่ต้องมา
นั่งมานั่งคิดว่าลูกไปอยู่ตรงไหนจุดไหนของ

แต่ก็ไม่ได้มีอะไรหรอกมันก็ทุกข์ของคนที่ สูญเสียนะเนาะก็เป็นธรรมดาครับ
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
วันนี้เราตามกันเรื่องของเรือหลวงสุโขทัยที่อับปางกลางทะเลประจวบเมื่อ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา

ณวันนี้เนี่ย ผมตรวจสอบตัวเลขล่าสุด มีกำลังพลที่ยังสูญหายที่ยังต้องหากันอยู่อีกแปดนาย
นายสำหรับกำลังพลเนี่ยช่วยเหลือรอดชีวิตมาได้เจ็ดสิบหกนายตัวเลขณขณะนี้เดี๋ยวผมจะตรวจสอบความชัดเจนให้อีกทีหนึ่งนะฮะ
แต่ตัวเลขณขณะนี้คือยี่สิบเอ็ดนายนะครับที่เสียชีวิต
รอพิสูจน์อัตลักษณ์อยู่สามนะครับในยี่สิบเอ็ดแล้วก็ยังศูนย์หายอีกแปดนาย
พร้อมกับคำถามที่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรือหลวงสุโขทัย ถึงอับปาง
เป็นเรื่องของการตัดสินใจของผู้บังคับบัญชา ผู้การเรือเรื่องการสละเรือ
การเข้าเทียบท่าการขอความช่วยเหลือ หรือเป็นเรื่องของเสื้อชูชีพที่มีไม่พอ
เป็นเรื่องของการฝ่าคลื่นลมในทะเลที่มันแรงเหลือเกินออกไปในวันนั้นในช่วงเวลานั้น
กองทัพเรือตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนตรวจสอบเรื่องนี้
เมื่อวานนี้มีข่าวว่าตั้งออกขึ้นมาสองชุดนะฮะซึ่งต้องรอผลกันต่อไป
แต่อีกมุมหนึ่ง เมื่อวานนี้รองหัวหน้าพักเพื่อไทยสสมหาสารคาม
คุณยุทธพงศ์จรัสเสถียร ซึ่งติดตามเกาะติดเรื่องของกองทัพเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์
เรื่องงบประมาณของกระทรวงกลาโหมมาตลอดอภิปรายมาหลายครั้งหลายหนเมื่อวานคุณยุทธพงศ์ออกมาอีกครั้งหนึ่ง
ออกมาแถลงบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย ต้นเหตุสาเหตุมันเริ่มต้นมันมีจุดเริ่มต้นมาจากความผิดพลาด ของกรมอุตุนิยมวิทยา
ไม่แจ้งเตือนเรื่องของสภาพอากาศเรื่องของคลื่นลมในทะเล มันเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวอย่างไร วันนี้ผมเลยเชิญคุณยุทธพงศ์มาพูดคุยกันในเรื่องนี้นะฮะอยู่กับผมที่รายการนะครับสวัสดีครับคุณยุทธพงศ์ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณภาคภูมิครับ เรือหลวงสุโขทัย คุณยุทธพงศ์บอกว่าทหารเรือต้องไม่ตายฟรี ก่อนอื่นเนี่ยนะครับต้องเรียนคุณภาคภูมิว่าผมต้องขอแสดงความเสียใจ กับทหารเรือนะครับ ครับ
ทั้งที่เสียชีวิตเนี่ยที่บอกยอดล่าสุดเนี่ย ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดศพนะครับ แล้วก็ยังสูญหายอยู่อีกแปด แล้วก็ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ ต้องแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งแล้วก็ต้องแสดงความเสียใจอย่างยิ่งนะครับที่ เรือรบหลวงสุโขทัยเนี่ครับ ครับ ยซึ่งเป็นเรือรบหลวงชั้นหนึ่งของประเทศเลยหนึ่งในห้าลำที่ เอ่อเป็นเรือรบ ที่ดีที่สุด
ของราชนาวีไทย คุณภาคภูมิฮะ ถ้าประเทศเราเนี่ยเกิด สงครามนะครับมีอริราชศัตรูเนี่ย ลุกลานทางทะเลเนี่ยหนึ่งในเรือที่จะต้องออกไปในชั้นแนวหน้าเนี่ยก็คือเรือรบหลวงสุโขทัยเนี่ย ครับ อืม
แล้ว คุณภาคภูมิรู้ไหม ว่าทำไมเนี่ยถึงต้องใช้คำว่าเรือรบหลวง ทำไมฮะ

ก็คือเรือรบเหล่านี้จะต้องได้นามพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นนามพระราชทานถ้าแสดงให้เห็นว่าเป็นเรือที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง
และขณะเดียวกันเนี่ย เรือรบสุโขทัยเนี่ยเรือรบหลวงสุโขทัยลำเนี้ยสามารถรบได้ถึงสามมิติ ก็คือ พื้นสู่พื้นก็คือผิวน้ำด้วยกัน พื้นสู่อากาศนะครับ แล้วก็ยังสามารถมี การรบ ชั้นใต้น้ำได้ ปครับ อืม ราบเรือดำน้ำได้นะครับ อาวุธที่สำคัญเนี่ยนะครับมีอาวุธนำวิถีฮาพูน พื้นสู่พื้น มีอาวุธต่อสู้อากาศยานเป็นจรวด ครับ
บาทัสนะครับแปดท่อยิง แล้วก็ยังมีตอร์ปิโดปราบเรือดำน้ำเนี่ยคิดดูสิครับว่าเป็นเรือธง ครับ
เรือที่มีความสำคัญอย่างยิ่งแล้วไปจมลง ที่ บริเวณห่างจากฝั่งอำเภอบางสะพานประมาณสาม
ไม่ห้าพันล้านอย่างเดียวนะคุณภาคภูมิ
เรือลำนี้เนี่ยต่อที่

กว่าจะฝึกกำลังพลของเราขึ้นมานะครับ

แล้วก็มีอาวุธที่ทันสมัยมาก

แล้วมาจมลงเนี่ย

ทหารเรือนะครับมาเสียชีวิตเนี่ย

ผมจะไม่ยอมให้ทหารเรือตายฟรีครับ

ผมเนี่ยเอฟเป็นสอสอมหาสารคามเนี่ย
รู้เรื่องกองทัพเรือเหรอ

บ้านผมไม่มีทะเลนะครับ

ผมเนี่ยเป็นคนหยุดเรือดำน้ำ

ไหมล่ะคุณยุทธพงศ์ทีนี้เนี่ยเอาละวันนี้เรือหลวงสุโขทัยอับปางลงไปแล้ว
ครับกองทัพเรือกำลังตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ
ครับ ถูกต้องครับ ว่าความผิดพลาดมันอยู่ตรงไหน
เขาก็มองกันอยู่สองสามข้อ หนึ่งก็คือเรื่องการฝ่าคลื่นลมออกไป
สองเรื่องการตัดสินใจสละเรือในช่วงเวลาเกิดเหตุหรือว่าการเทียบท่า ครับ
สามก็คือเรื่องที่ว่าพอต้องสละเรือแล้วชูชีพมีไม่ครบ
เพราะกำลังพลเนี่ยบวกเพิ่มขึ้นมาอีกสามสิบนายตอนนั้น
ทำไมคุณยุทธพงศ์ถึงมองไปที่เรื่องของกรมอุตุ
ตรงนั้นเลยอะที่ว่าทำไมไม่แจ้งไม่เตือนเรื่องของพยากรอากาศเรื่องคลื่นลม
คือผมเรียนคุณภาคภูมิและท่านผู้ชมทางบ้านเลย
อันนี้พูดทั้งหมดเนี่ยมันปลายเหตุทั้งนั้น
หมายถึงเรื่องไหนเรื่อง ชูชีพเรื่อง เทียบท่าไม่เทียบท่า เรื่องที่บอกว่า ชีพ

มันปลายเหตุทั้งนั้นผมถามหน่อยใคร
ใครเป็นคนรับรองว่าเรือ เรือรบหลวงสุโขทัยเนี่ยมีเสื้อชูชีพครบไม่ครบใครจะไปรู้

ก็มีทหารเรือ แล้วขณะเดียวกัน ทหารเรือเขาให้ข้อมูลมาไงว่าตอนที่ออกมาออกไป ให้ก็ให้ได้เนี่ย
กำลังพลเขามีแปดสิบหกแต่ว่ามีบวกเพิ่มสามสิบ

บางคนเขาก็บอกมีเสื้อชูชีพมีห่วงชูชีพก็ยังตายเลยก็เห็นห่วงยังลอยอยู่
แต่พบทรบอกตัวเลขผู้ที่เสียชีวิตกำลังพลเนี่ยก็มีทั้งคนที่สวมชูชีพและไม่สวมชูชีพ
แล้วสำหรับผมเนี่ยผมไม่ได้มองอย่างนั้น
ไม่มองตรงนั้นเลย ไม่มองตรงนั้นเลย
แล้วผมเนี่ยมีข้อมูลเชิงลึก

ผมเนี่ยไปคุยกับอดีตผู้การเรือลบหลวงสุโขทัย

เป็นอดีตไปแล้วเพราะว่าเขาเลื่อนตำแหน่งไง ครับ
เขาบอกว่าคนที่เป็นผู้การเรือลบหลวงสุโขทัยเนี่ย
ถ้าในบรรดาทหารเรือด้วยกันเนี่ยจะต้องถือว่าสมาร์ทมากนะ
เพราะว่าเป็นหนึ่งในห้าเรือลบชั้นนำของประเทศไทยอะอืม
สมาร์ทมากยังมีความภาคภูมิใจมาก
ครับ แล้วผมบอกว่าเอ๊ะ ถาม ผมไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับ
วันนี้ท่านยังรับราชการอยู่ แล้วก็เป็นบิ๊กในในกองทัพเรือด้วยไม่ใช่
ไม่ใช่โนเนมด้วยไม่ได้เกษียณไปด้วย

แน่นอนฮะแล้วผมเตรียมอภิปรายไม่วางใจด้วยรอบนี้
ผมไม่ยอมให้ตายฟรีคุณประยุทธ์อย่ายุบสภาหนี

ไปถามอดีตผู้การเรือหลวงสุโขทัยท่านว่ายังไง

ท่านบอกว่าถ้ามันมีการแจ้งเตือนว่ามันจะมี คลื่นเนี่ย

ซึ่งสเตจหกเนี่ยมันมากกว่าสี่เมตรขึ้นไปเนี่ย

มันไม่มีผู้การเรือคนไหนหรอกครับที่จะสั่งให้เรือเนี่ย

ตรงขณะนั้นเนี่ยตรงบริเวณนั้นมันไม่ได้มีเรือรบของศัตรู
ลุกล้ำอธิปไตยน่านน้ำไทยเข้ามา
เนี่ยเรือคุณไปผ่าขึ้นขนาดนั้นเนี่ยมันเสียหายนะ
ความสูญเสียถูกไหมครับ
มันเสียหายยังไงผมจะเล่าให้ฟังความสึกหรอ
เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเทคโนโลยีทันสมัยที่พวกจรวดพวกตอร์ปิโดพวกนี้มันควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ทั้งนั้นถูกไหมฮะ ครับ
แล้วคุณไปกระแทกขึ้นแรงแรงเนี่ยมันเสียหายไหมล่ะถูกไหมครับ
คือแสดงว่าแสดงว่าคลื่นลมในทะเลเนี่ยไม่ได้มองแค่ว่าออกไปแล้วจะล่มหรือไม่ล่มอับปางหรือไม่อับปาง
แต่มันคือเรื่องของสภาพของเรือที่ว่าต้องไปฝ่ากับคลื่นลมอะไรอย่างนี้
ถูกต้องไม่มีใครก็ทำกันเพราะว่ามันสึกหลอไง

เขาบอกผมอย่างงี้ อืม อันนี้ที่บอกไปเนี่ยเพราะมันไม่รู้ไงมันไม่ได้แจ้งเตือนเขาไงเขาไม่รู้ไง อย่างนั้น
ถึงออกไปไงถึงออกไปเนี่ยก็ออกไปจากสัตหีบเนี่ย
ผมบอกเลยเรื่องนี้นะถ้าออกจาก ฝั่ง ที่ฐานทัพเรือสัตหีบอะ
ช้าไปสักสิบสองชั่วโมงหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงมันก็ไม่มีเรื่องแล้ว
แล้ว คุณภาคภูมิ กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ย คุณมีไว้ทำไมคุณมีหน้าที่ทำอะไร

ก็แจ้งเตือนไง ถูกไหมครับมีหน้าที่ในการแจ้งเตือนมีหน้าที่ในการพยากรณ์อากาศ
ว่า จะมี ฝนตกที่ไหน คลื่นสูงกี่เมตรต่อกี่เมตรบริเวณไหน
ครับอ่าคุณได้ยินประกาศไหมเรือเล็กห้ามออกจากฝั่ง
อันนี้เขาก็มีเป็นประจำอยู่แล้ว เขาก็มีอยู่แล้วนี่ใช่ไหม อ่า อ่า
พอคุณยุทธพงศ์ออกมาให้ข้อมูลเมื่อวานนี้นะ
ทาง ผู้อำนวยการส่วนพยากรอากาศกลางกองพยากรอากาศกรมอุตุนิยมวิทยา
คุณสมควรต้นจาน ยืนยันว่ามีการแจ้งเตือนแล้วตั้งแต่ สิบสี่ ธันวาคมเกี่ยวกับคลื่นลมเอ็กซ์ตรีม

มันไม่ได้ชื่อนี้เนี่ยคุณภาคภูมิดูเนี่ยชมภารีชมพูรัฐประกาศเนี่ย
ผู้อำนวยการกองพยากรอากาศชื่อนางสาวชลาลัยแจ่มผลมันมีหลายคนนะเหรอ
ผมถามหาเนี่ยคุณชมภารีชมพูนุษตาบูเนี่ยอยู่ไหน
คุณชมภารีนี่อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา
ก็ใช่ดิคุณต้องเชิญอธิบดีเนี่ยมาแล้วมานั่งข้างผม
มาถามสิว่าคุณเป็นพยากรอย่างนี้ได้ยังไง
บอกว่าจะเกิดขึ้นสูง สองถึงสี่ เมตรเนี่ยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ห่างจากไหนครับห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ย
ขอรูปหน่อยนะครับ ที่เป็นรูปแผนที่ฮะครับ
ขึ้นให้ประชาชนดูหน่อย
คือคุณยุทธพงศ์บอกว่าไปดูการประกาศการแจ้งเตือนในช่วงเวลานั้นมาแล้ว
แต่ไม่แต่ไม่ได้บอกถึงเรื่องคลื่นลมที่มันจะสูงระดับ

ผมมีเอกสารหมดนะครับเพราะว่าผมไม่ใช่แบบว่าพูดลอยนะแล้ว

แผนที่ที่ จุดเรืออับปาง

ผมอธิบายง่ายง่ายเลยอ่าคุณภาคภูมิ เขามีประกาศเตือนนะครับอ่า
ฉบับล่าสุดแล้วกันฉบับที่สามเนี่ยบอกว่าอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงสองถึงสี่เมตร
อันนี้อันนี้ประกาศนะนี่ไม่ใช่ว่าผมไปทำออกมาเองนะ นะ
วันที่สิบแปดถึงสิบเก้าภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช สงขลาพัทลุงก็คือใต้ลงไปทั้งนั้นนะครับ
คนที่ออกประกาศเนี่ยชมภาลี ชมพูรัตน์อธิบดีกรมอุตุ แล้วก็นางสาวชาลาลัยแจ่มผลเนี่ยผู้อำนวยการกองพยากรณ์อากาศ

อันนี้เพิ่งมาให้เพิ่งมาให้สัมภาษณ์แต่ว่าอันนี้คือประกาศ
อ่าอันนี้คือที่คุณคุณ อันนี้คือเป็นทางการไงเป็นทางการในช่วงเวลานั้นในช่วงเวลานั้นประกาศเป็นทางการ
ผมก็ผมก็ไปทำกราฟิกมาเอากราฟิกขึ้นอีกทีนึงคุณ
คุณยุทธพงศ์ผมผมขออนุญาต พักครู่เดียวได้ไหม ครับ

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาต่อ ขอพักครู่เดียว เดี๋ยว ครับ

มันกำลังมันเลยนะมันกำลังสนุกเพราะมันจะได้รู้ไงว่าทหารเรือจะต้องไม่ตายฟรี

เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาว่าประกาศแบบไหนอะไรยังไง
แล้วคุณยุทธพงศ์ถึงบอกว่า ทำไมถึงประกาศผิดพลาด
แล้วผมบอกว่าผมยังมีข้อมูลลึกกว่านี้อีก

อีกสักครู่กลับมาครับท่านผู้ชมครับอีกสักครู่กลับมาพักครู่เดียวครับ

ท่านผู้ชมครับ เราคุยกันต่อนะฮะเรื่องสาเหตุของเรือหลวงสุโขทัยที่อับปางกลางทะเลแถวบางสะพานประจวบคีรีขันธ์
แน่นอนว่าทางกองทัพเรือตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบนะฮะ

แต่คุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
บอกว่าต้องไปนู่นเลยต้นทางเลยความผิดพลาดเนี่ย
คือเรื่องของการแจ้งเตือนเรื่องการพยากรอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยา
คุณยุทธพงศ์ช่วยช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นยังไงฮะ

คือผมต้องเรียนคุณภาคภูมิแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยว่า
ที่ผมเนี่ยมีความรู้ เรื่องเกี่ยวกับการพยากรอากาศ
เรื่องการดูแผนที่ทางอากาศเนี่ย

คือผมเนี่ยจบจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย

เป็นวิชาบังคับพื้นฐานคุณก็ต้องอ่านแผนที่ออก

แล้วเขาพลาดยังไงที่ที่ไปหาว่าเขาพลาดเขาพลาดยังไง
ก็พลาดยังไงนะครับคือประกาศเนี่ย ขอเอากราฟิกขึ้นเนี่ย

เป็นประกาศของกรมอุตุหรือจะเอาแผนที่
เอาแผนที่อ่าจุดที่เรือล่มกับเอ่อ
กับประกาศที่นะครับเดี๋ยวจะเอาขึ้นให้ครับ

ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าจุดที่บริเวณเรืออับปางเนี่ยนะครับ

ห่างจากชายฝั่งที่อำเภอบางสะพานเนี่ยสามสิบเจ็ดกิโลเมตร

แต่วันนั้นเนี่ยกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ย
นะครับได้ประกาศว่าจะมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรเนี่ย
ที่ จังหวัดสุราษฎร์ธานี

ธานีเนี่ยไปถึงจุดเรืออับปางเนี่ยห่างกันสองร้อยเจ็ดสิบแปด
กิโลเมตร ครับ คือมันประกาศเนี่ยมันคาดเคลื่อนมากเลยนะครับ
แล้วการพยากรณ์แบบกว้างๆอะมันไม่มีมันไม่ระบุตำบล
ด้วยว่าสุราชในตะบนไหน จุดไหน ละติจูดที่เท่าไหร่ ครับ
เรือเขาจะได้ ไม่ผ่านบริเวณนั้นถูกไหมครับ ใบใบประกาศ
แล้วห่างจากฝั่งสองคลื่นสูงสองถึงสี่เมตรเนี่ยห่างจากฝั่งเท่าไหร่
กี่กิโล บอกไหมไม่ได้บอก อ่า ใบใบประกาศใบเนี้ยออกมาวันที่เท่าไหร่
คุณยุทธพงศ์ใบประกาศใบนี้แหละครับ ออกมาเนี่ยลงวันที่เท่าไหร่
ลงวันที่สิบห้า ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบเจ็ดนาฬิกา
นางสาวชมภารีชมพูรัตน์อธิบดีกรมอุตุเป็นคนลงนาม
ก็แสดงว่าเขาก็แจ้งตั้งแต่วันที่สิบห้า ใช่ไหม แจ้งตั้งแต่วันที่สิบห้า
ว่าวันที่สิบแปดเนี่ยมันจะมีขึ้นสูงสองถึงสี่เมตรที่จังหวัดสุราธานี
มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรเนี่ยกับตรงจุดเรืออับปาง คุณยุทธพงศ์ก็เลยมองว่าถ้าแจ้งเตือน ได้แม่นยำกว่านี้
เขาจะไม่ออกเรือตามที่บอกว่าไปคุยกับทางอดีตผู้การเรือเรือหลวงสุโขทัยมา
เขาบอกไม่มีหรอกครับไม่มีผู้การเรือคนไหนถ้ามันมีขึ้นพายุสูงถึงสเตจหก
ยังไงครับ เพราะ ผมต้องขออนุญาตเป็นความลับก่อน
ว่ามันไม่ได้มีเรือหลวงสุโขทัยลำเดียวนะที่ล่ม ในวันนั้นสิบแปดธันวาคม
การพยาการ การพยากรอากาศที่ผิดพลาดเนี่ยของอธิบดี ที่ผมบอกว่าไม่มีความรู้ด้านอุตุนิยมวิทยา
มีความรู้เป็นศูนย์ ทำความเสียหาย ให้กับชีวิตของทหารชีวิตของประชาชน
ทรัพย์สินของท่านอัยการมากกว่า ห้าพัน ล้านเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบ
รับผิดชอบตั้งแต่ประยุทธ์ ชัยวุฒิไปตั้งคนอย่างนี้มาเป็นได้ไง
แล้วคุณอย่าลืมนะอธิบดีคนนี้เนี่ย
แกเป็นคนยอมรับเองนะ ว่าแกมีความรู้ด้านอุตุนิยมวิทยาเป็นศูนย์
เออ แล้วผมเรียนคุณภาคภูมินะ
คุณภาคภูมิจำได้ไหมตอนงานคริสต์มัสปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดอะ
ที่เกิดซึนามิที่พังงาภูเก็ตจำได้ไหม อ่า
สมัยนั้นเนี่ยอธิบดีกรมอุตุเนี่ยชื่อนายสุภเลิกตันศรีรัตนวงศ์เนี่ย

พอเกิดเรื่องปุ๊บตอนสมัยนั้นเนี่ย
พันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี
สั่งย้ายยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยต้องรับผิดชอบ
เพราะคุณพยากรอากาศได้ยังไงเกิดซึนามิ
ขณะนั้นนี่กรมอุตุไม่ได้แจ้งเตือนประชาชนเลย
แต่คุณยุทธพงศ์กำลังกำลังจะไปกล่าวหาหรือว่าจะไป
ด้อยค่าอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาท่านมากเกินไปหรือเปล่า
ผมไม่ได้ด้อยค่าเนี่ยก็ผมอยากให้แกมา
คุณภาคภูมิเชิญมานั่งเลยเถอะ
ผมพยายามติดต่อท่านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาอยู่นะครับ
โฟนอินเข้ามาดิ ทีนี้ คือทำไมถึงต้องไปจับจ้องทางอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาทางคุณชัยวุฒิรัฐมนตรี ดี เอส
คือ คนเขาจะหาว่าไปโยงมาเป็นประเด็นการเมืองหรือเปล่าจะเอาไปอภิปรายไม่ไว้วางใจเลยหรือเปล่า
เรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นมันจะไม่เกิดความสูญเสีย พี่น้องทหารทหารเรือเนี่ย นะครับ
ครอบครัวเขาเนี่ยคุณคิดดูดิโศกเศร้าขนาดไหนคุณภาคภูมิ ใช่ไหมหาร่างยังไม่เจอ
หาเจอต้องไปพิสูจน์อัตลักษณ์ไม่รู้ใช่หรือไม่ใช่ก็ยังไม่รู้เลยถูกไหมครับ
ถ้าเรือไม่ออกจากฝั่งเนี่ย มันก็หมดเรื่องแล้ว
คุณออกช้าไปยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นไหม
แล้วไปเตือนบอกเรือเล็กห้ามออกจากฝั่งแล้วเรือใหญ่ออกได้เหรอ
แต่กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขายืนยันนะว่าเขาเตือนก่อนนะ เขาเตือนก่อนแล้วก็เป็นข้อมูลให้ทางหน่วย งาน ต่างๆเนี่ย เอา ไปเอาไป วิเคราะห์ใช่ไหม เอาเอา ข้อมูล มาก่อนคุณอย่า พูดแต่ปากเลย
อธิบดีเอาข้อมูลมา ผมผมบอกกับคุณภาคภูมิแล้วก็ผมแถลงข่าวเนี่ยผมมีประกาศทุกอย่างนะ เพราะฉะนั้นคุณยุทธ
กำลัง บอกว่า อะเตือนก่อนเนี่ยเตือนที่ไหนเตือนยังไง
คุณยุทธพงศ์ต้องการให้เตือนแบบเป๊ะเลยอย่างนี้หรอ?
ไม่ใช่มันก็ต้องมีหลักฐานดิ ถ้าเตือนกว้างอย่างเงี้ยไม่ได้อย่างเงี้ยหรอ
มันก็ต้องมีหลักฐานว่าคุณเตือนเมื่อไหร่เตือนที่ไหนยังไงตำแหน่งที่ไหนก็ต้องมีดิ
แล้ววันนี้เนี่ยแกไปทำอะไรอยู่
อธิบดีชมภารีเนี่ยตาบูเนี่ย
เห็นบอกว่าไปตรวจการอยู่เชียงรายอยู่คุณไม่ไปเยี่ยม
ทหารที่เสียชีวิตอะ คุณไม่ไปดูที่เกิดเหตุอะ
เอ๊ะทำไมดูดูจะจะ จงใจแบบจ้องไปทางอธิบดี
เขาต้องรับผิดชอบไง

เรือลบหลวงชั้นหนึ่งของประเทศเนี่ยเสียหายไปเนี่ยจมไปเนี่ย
คุณภาคภูมิเห็นผมเห็นภาพแล้วเนี่ยผมเศร้าสลดใจน้ำตาผมจะไหลเลยนะ
คุณเห็นภาพที่อยู่ใต้น้ำไหมเรือลำนี้เนี่ย ที่เขาไปถ่ายมาเนี่ยบอก
เหมือนเรือกำลังแล่นอยู่ใต้ทะเลเลยนะ เหมือนเรือลำนี้เนี่ยต้องการออกศึกเพื่อปกป้องอธิปไตยประเทศอยู่เลยวันนี้
แล้วคุณไปทำเรือลำนี้จมได้ยังไง ทำไมคุณยุทธพงศ์ไม่ไปมองตรงส่วนอื่นด้วยว่า
ตอนที่เรือออกไปแล้วแล้วไปเจอคลื่นลมแรงจริงเทียบท่าไม่ได้
ถ้ารู้ใครจะไป ใครไม่กลัวตายผมถาม คุณถ้าคุณภาคภูมิอะรู้ว่าท่านเนี่ยเนี่ยเนี่ยรูปเนี้ยเห็นไหมเนี่ย
ผมดูแล้วน้ำตาผมจะไหลเนี่ย ใต้ ทะเล เหมือนต้องการอันนี้คืออยู่ใต้ใต้ทะเลเนี่ย อยู่แบบ นี้แหละ
เรือลำนี้ยังต้องการจะปกป้องอธิปไตยปกป้อง ประเทศเราเลยอะ ประเทศไทยอะ
ยังไม่ยอมอะคุณคิดดูดิจมลงไปในสภาพแบบนี้ น้ำตาผมจะไหล
ผมยอมไม่ได้ฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยจะให้อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา
รับผิดชอบคนเดียวเลย ต้องตั้งแต่ประยุทธ์มาเลยไง เอาประยุทธ์คุณไปตั้งคนมีความรู้ นายก
แกยอมรับนี่ว่าแกมีความรู้เป็นศูนย์ แกไม่มีความรู้เลย มองไปถึงการแต่งตั้งอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาเลย
ถูกต้องมาจากเสมียน ผมท้าให้ฟ้องนะถ้าไม่จริงอะมาจากเสมียน เอ่อ
มาจากเสมียนคุณเอาเอาเสมียนมาเป็นอะ เนี่ยเนี่ยผมมีหลักฐานให้ให้ดูด้วยนะ
ไม่หลักฐานก็ว่ากันไปแหละแต่ว่า ทำไมถึงถึงไปจับ จ้องอะไร เนี่ย เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยอยู่กระทรวงวิทย์เนี่ยคุณดูดิ
เนี่ยยี่สิบมิถุนาห้าเก้า นางสาวชมภาลีเป็นตำแหน่งนักจัดการทั่วไปชำนาญการพิเศษ
ถ้าคุณบริหารเป็นผมก็ไม่ว่าไง อืม แต่แล้วคุณไปเซ็นเนี่ยไอ้เนี่ยคุณไปเซ็นประกาศเนี่ยคุณไม่มีความรู้เลย แล้วคุณไปเซ็นประกาศ
แล้ววันนี้เนี่ย คนตายไปเท่าไหร่ทรัพย์สินและการเสียหายไปเท่าไหร่
แล้วคุณเซ็นมาได้ไงคุณไม่รู้เรื่องอะ แล้วคุณต้องรับผิดชอบไหม

ผมก็ต้องอภิปรายไม่วางใจตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองเนี่ยยื่นไปแล้วผมเซ็นไปแล้ว

ครั้งนี้ไม่ ยกเว้นอย่างเดียวว่าคุณประยุทธ์เนี่ย
กลัวยุบสภาหนีไปก่อนแต่ไม่รอด
หรือไม่ได้อภิปรายผมยื่นปปช.
เพราะงานนี้มีคนตายมันต้องรับผิดชอบดิ

ไม่วางใจโดยไม่มีการลงมติ อ่าแต่ถ้ามีความผิดเนี่ย คุณเอาผิดได้ไหม
ยื่นปปชดิคนตายเยอะแยะทรัพย์สินราชการเสียหายเยอะแยะ
มันต้องมีคนรับผิดชอบดิแล้วคุณประยุทธ์ขณะเนี้ย
ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนเรื่องนี้ล่ะ ถูกไหมครับ
ติดตามจับตาดูว่าเขาจะตรวจสอบกันยังไงสอบสวนข้อเท็จจริงกันยังไง
นั้นเลยอ้าวผมก็ต้องเรียนครับว่า ผมจะเข้าไปได้ไง
ผมไม่ได้เป็นกรรมการผมไม่ได้เป็นทหารเรือเนี่ยถูกไหมครับ
แต่ผมก็มีข้อมูลของผมเนี่ยว่ามันมีการพยากรอากาศที่มันผิดพลาด
แล้วหน้าที่ในการพยากรณ์อากาศเนี่ย เป็นหน้าที่ของใครของกรมอุตุนิยมวิทยาไหม
อะถ้าคุณพยากรอากาศเนี่ยไม่ถูกต้อง ไม่มีความรู้คุณยุบทิ้งไปเถอะ
คุณไปมีไว้ทำไมกรมอุตุนิยมวิทยายุบทิ้งไปเถอะ
ในส่วนของกองทัพก็ให้เขาตรวจสอบกันไปในส่วนของในฐานะสส
ซีกการเมืองที่ทำได้คือเรื่องของการทำงานในระบบของ บริหารราชการที่มีกระทรวงดูแลอย่างนี้ใช่ไหม
ถูกต้องเลย เอาทหารคุณก็ต้องไปตรวจสอบว่าเพราะอะไรยังไงถูกไหม
เดี๋ยวอีกสักครู่ผมกลับมา เดี๋ยวมาคุยกันต่อ ครับ
ไม่บอกให้สองคนนั้นโฟนอินเข้ามาเถอะ กำลังต่อสายอยู่
อย่าต่อนานเนี่ยคุณภาคภูมิ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพักกันครู่เดียวครับท่านผู้ชมครับช่วงหน้ากลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้นะฮะ
จะพูดคุยกันสวัสดีครับท่านรัฐมนตรีครับสวัสดีครับ
ครับคุณภาคภูมิครับ ครับก็ต้องขอสอบถามกันหน่อยแล้วครับ
เพราะว่าคุณยุทธพงศ์สอสอภักดิ์เพื่อไทยบอกว่า
เรื่องของเรือหลวงสุโขทัยอับปางเนี่ยเป็นความผิดพลาดของกรมอุตุนิยมวิทยา
ซึ่งอยู่ในการดูแลของรัฐมนตรีชัยวุฒิตรงนี้ท่านมองยังไงฮะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณท่านสสยุทธพงศ์นะครับ ที่ยัง เอ่อเรียก
ให้ความสำคัญกับกรมอุตุนิยมวิทยานะยัง ก็มีส่วนร่วมในเรื่องนี้
ซึ่งจริงก็มีส่วนนะในเกินขอให้ข้อมูลพยากรอากาศครับ
ซึ่งเราก็จะแจ้งเตือนไปนะครับแต่ว่าส่วนในความผิดพลาดไหม
ผมว่าคงไม่ใช่ตรงตรงกรมอุตุนิยมนะครับครับแล้วดูให้ทางทางข้อเท็จจริง
เขาจะมีการสอบสวนอยู่นะฮะ แต่คงกรมอุตุนิยมก็ทำงานตามปกตินะครับ
ก็มีการพยากร คลื่นลมนะครับแล้วมีการแจ้งเตือนไปตามปกติ
ซึ่งเราก็ทำอยู่มาโดยตลอดนะครับ คือคือหมายความว่าปกติทางกรมอุตุนิยมวิทยา
เขาก็จะแจ้งเตือนในกรอบของการที่จะเกิดเหตุในช่วงเวลา
เป็นช่วงเวลาไม่ได้ไม่ได้สามารถแบบชี้ชัดแบบโป๊ะลงไปเลยว่าวันนั้นห้ามออก
วันนี้ห้ามไปจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันจะไม่ใช่ขนาดนั้นใช่ไหมครับ
หนึ่งก็คือเราจะให้เป็นข้อมูลอากาศนะฮะมีคลื่นลมกี่เมตรอะไรอย่างเงี้ย
สองถึงสามเมตรสามถึงสี่เมตรอะไรอย่างเงี้ยจะมีการพยากรนะครับ
ส่วนส่วนการที่เรือนะครับไม่ใช่เรือเรือทุกประเภทนะฮะ
จะออกจากฝั่งจะไปออกทะเลเนี่ยเขาก็เป็นเรื่องที่กรมเจ้าท่าหรือว่าหน่วยงานอื่น
อาจจะเป็นฐานเรือเขาก็จะไปไปวิเคราะห์เองครับว่าจากข้อมูลอากาศเนี้ย
เขาออกเรือได้หรือไม่เพราะเรือแต่ละแบบมันมีอะไรมีความพร้อมไม่เหมือนกันนะครับ
เขาเขาอาจจะบอกว่าขนาดนี้เขาออกได้บางเรือบางประเภทออกไม่ได้
ก็เป็นหน้าที่ของกรมเจ้าท่ากับกับฐานเรือเขาจะไปวิเคราะห์จากข้อมูลที่เราส่งไปนะครับ
หรือยังกรมอุตุไปสั่งห้ามไม่ได้ออกเรือออกได้หรือไม่ได้
ไม่ใช่หน้าที่เรานะครับ หรืออย่างอย่างถ้า กองทัพเรือ
เขาอาจจะมีทางกรมอุทธกศาสตร์ที่จะต้องดูแลเป็นครั้งครั้งเพื่อจะออกได้ไม่ได้ยังไง
แล้วก็เอาประสานจากข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างนี้ใช่ไหมครับท่าน
ใช่ใช่ก็เป็นการทำงานร่วมกันลักษณะนั้นนะครับครับ
แต่โดยหลักก็จะเป็นกรมอุทกศาสตร์ก็จะมีข้อมูลของเขาด้วยนะครับ แล้วก็
แต่ที่สำคัญก็จะทำให้เห็นว่าจากที่ท่านสอสอได้ให้ข้อมูลมา
ก็คือกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะต้องก็คงต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ
อาจจะต้องมีการปรับปรุง เครื่องมือในการตรวจวัดให้ทันสมัยขึ้นนะครับ

มันถึงขนาดนั้นหรอกผมว่ามันก็ไม่น่าถึงขนาดขนาดนั้น
เพราะเราก็ทำหน้าที่ตามปกตินะครับ ตามเครื่องมือตามหลักพยากรอากาศที่ทำอย่างอย่าง
ไปตรงมาแล้วก็ผมที่ไม่ได้ไม่ได้มีข้อผิดพลาดจากการพยากรอากาศนะครับ

คุณยุทธพงศ์คุณชมภารีเนี่ยเขาก็มีภารกิจที่ต้องไปทำงานในกระทรวงเพราะเป็นเรื่องการบริหารงาน
อันนี้ผมผมจะถามพอดีคุณยุทธพงศ์เขาบอกว่าท่านแต่งตั้งมาถูกคนหรือเปล่า
ก็จริงในอดีตอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาก็ไม่จำเป็นต้องเป็นคนในนะ
ก็มีคนนอกเข้ามาหลายหลายครั้งนะก่อนมาก็มีมาโดยตลอด นะครับ
มันไม่ได้บังคับไม่ได้เป็นว่าว่าต้องเป็นคนจาก คนในกรมอุตุหรือผู้เชี่ยวชาญด้านพยากรณ์ นะแต่ว่า
แต่ว่าในเคสนี้ก็ยอมรับว่าคุณชมภารีก็เป็นคนนอกที่เข้าไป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
แต่เป็นนักบริหารที่เราส่งเข้าไปเพื่อไปแก้ปัญหาในกรมอุตุนิยมวิทยา
เพราะในกรมก็มีปัญหาบางเรื่องอยู่ซึ่งเช่นอย่างการจัดซื้อจัดจ้าง
มีงบประมาณค้างอยู่บางอันที่เขาไม่สามารถดำเนินการได้อย่างนี้
มีปัญหาภายในเราก็เลยต้องส่งคนนอกเข้าไปเพื่อไปไปแก้ปัญหานะครับ ครับ
คุณยุทธพงศ์จะจะเอาเรื่องนี้เนี่ยไปอภิปรายไม่ไว้วางใจเลยนะฮะ
ก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับก็เดี๋ยวก็ลองฟังดูครับ
มันไม่ใช่ความผิดพลาดหมายว่าทางกรมอุตุนิยมก็ไม่ได้ทำงานผิดพลาดนะครับ
ทำทำทุจริตผิดกฎหมายอะไรเพียงแต่ว่ามันก็อาจจะมีความเข้าใจที่ไม่ตรงกัน

นี่ท่าน รัฐมนตรีครับคุณยุทธพงศ์ก็นั่งอยู่กับผมในรายการด้วยฟัง
ท่านให้สัมภาษณ์อยู่มีอะไรจะฝากบอกถึงกันหน่อยไหมเนี่ย
ผมมีเลยฝากถึงท่านรัฐมนตรีชัยวุฒินะ ใครจะฝากใครก่อนดี
ผมบอกว่าไม่มีความผิดพลาดได้ยังไงวันนี้ฐานเรือตายไปเนี่ย

เรือลบหลวงชั้นหนึ่งของประเทศเนี่ยมูลค่ากว่า ห้าพัน ล้านเนี่ยจมอยู่ในทะเลเนี่ย

อันนี้คือหมายถึงคุณยุทธพงศ์กำลังจะถามท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิว่า
อาจจะมาบอกว่าเป็นเรื่องทั่วไป

แล้วบอกว่าไปเอาคนนอกเข้ามาเนี่ย

นะแล้วบอกเอาเข้ามาบริหาร

ปรากฏว่าบริหารมาปีกว่าแล้ว

คุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ
กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ย ได้ต่ำที่สุดเลย อ่าเดี๋ยว

เดี๋ยวผมถาม ผมก็ต้องถามรัฐมนตรีชัยวุฒิว่าคุณไปเลือกคนอย่างนี้มาบริหารได้ยังไง
เดี๋ยวเวลาจะไม่พอรัฐมนตรีชัยวุฒิฮะเนี่ยคุณยุทธพงศ์ถามสองคำถาม

มีปัญหาไงเดี๋ยวเราก็จะได้ไปปรับปรุงแก้ไขต่อไปแล้วกันนะครับแต่

งบมีงบประมาณปีหกสามหกสี่
นะฮะค้างอยู่จัดซื้ออุปกรณ์เครื่องมือ
ในการตรวจวัดอากาศก็ยังทำไม่ได้นะ
มีปัญหาภายในผมก็ต้องเข้าไปแก้ไขให้
อ่านี่คุณยุทธพงศ์ท่านรัฐมนตรีตอบให้แล้วนะ
ครับครับ ก็แก้ยังไงท่านตั้งแต่หกสามหกสี่
ป่านี้ยังแก้ไม่ได้เลยนี่เข้างบประมาณปีหกหกแล้วนะ
กำลังจะเสนอตั้งงบปีหกเจ็ดอยู่ตอนนี้
แก้ยังไงฮะ ก็เดี๋ยวก็ต้องแก้ต่อไปนะครับก็ผมว่าคุณยุทธพงศ์ก็เข้าใจครับว่าปัญหาเกิดจากอะไรเอามาช่วยกันแล้วกันนะโอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณครับท่าน
ขอบคุณครับสวัสดีครับอันนี้อะ
คุณยุทธพงศ์ คือทำไมไปพุ่งเป้าเรื่องของอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาไปติท่านอยู่คนเดียวแล้วไม่ไม่ไปมองทางการตัดสิน
ใจการบริหารจัดการการสั่งการของทาง

ผมไปคุยกับผู้อดีตผู้การเรือลบหลวง

คุณประยุทธ์อย่ายุบสภาหนี คืออย่างนี้

นายกประยุทธ์เนี่ยไม่รู้หายหัวไปไหนยังไม่เคยไปดูเลย
ตอนเย็นแกฟังผมพูดแกรีบไปเลย

อยู่ที่อยู่ที่นายกเขาจะจัดว่าเขาจะให้ยื่นวันไหน
เกิดยุบสภา ไม่โทษนะเขาจะเอาวันไหนให้อภิปราย
แล้วแล้วจะเกิดยุบสภาก่อนทำยังไงเนี่ย
ไม่มีปัญหาเนี่ยผมยื่นปปชดิ คนตาย คนตายไป
ขนาดนี้ความเสียหายขนาดนี้
คณะกรรมธิการอื่นหรือว่าก่อนจะไปถึงปปชก่อน
อภิปรายอะไรยังไงมีไหมหรือว่า รออภิปรายทีเดียวเลย
ข้อมูลผมครบแล้วผมไม่จำเป็นฮะผมไม่ต้องไปหา
คุณจะให้ผมอภิปรายพรุ่งนี้ผมก็อภิปรายได้

บอกอีกนิดนึงได้ไหมล่ะข้อมูลอะไรอะไหนอีกนิดนึง
เผื่อเผื่อท่านผู้ชมจะได้ฟังตอนอภิปรายนี่หลายท่านก็ถามมาว่า
เอ๊ะไปไปมาเรือหลวงสุโขทัยเนี่ย
คุณยุทธพงศ์ลากไปอยู่ในสภาไปเรื่องอภิปราย
ไม่ไว้วางใจเป็นเรื่องการเมืองได้ยังไงหรือเปล่า
ผมต้องเรียนอย่างงี้ครับว่า เหตุผลหลักเลย อ่า
งานนี้ผมตั้งทงที่ว่าทหารเรือต้องไม่ตายฟรี
เรือรบหลวงมูลค่า ผมใช้คำว่าเรือรบหลวงนะ
ผมเน้นกับคุณภาคภูมินะครับมันไม่เรือรบธรรมดานะอืม
เรือลบหลวงชั้นนำของประเทศหนึ่งในห้าของประเทศเนี่ย
ต้องไปจมอยู่ในท่าน้ำอยู่ใต้ทะเล
แล้วขณะเดียวกันอยู่ในสภาพดูดิครับ
หัวใจเนี่ยยังอยากจะลบ ปกป้องอธิปไตยประเทศ
ไลด์เลยเนี่ย สองพรรคนี้รวมกันไม่รู้จะได้ครึ่งหนึ่งของพรรคผมเนี่ย
เอาละวันนี้เราเชิญมาคุยกันเรื่องเรือหลวงสุโขทัยนะฮะ
แต่ ไว้รออภิปรายไม่ไว้วางใจ เดี๋ยวจะมีข้อมูลเด็ด การเมืองไปนิด

แล้วทหารเรือต้องไม่ตายฟรีเรือรบหลวงสุโขทัยต้องไม่จมฟรี

หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี